เหล็กน้ำผีที่ใช้สำหรับการนำมาตีดาบอุตรดิษฐ์นี้เมื่อผ่านการเผาให้แดง
จุ่มน้ำให้แข็งแล้วก็จะต้องใช้ค้อนทดสอบช่างจะเรียกว่าเป็นการทุบคัดเกรด
โดยช่างจะคัดเลือกคุณลักษณะของเหล็กที่ผ่านกระบวนการถลุงแล้วและแบ่งเป็นสามประเภทคือ
ประเภทที่แข็งมากเนื้อแน่นจะนำไปทำคมดาบ ถ้ามีความอ่อนมาก
เหนียวเคาะไม่หักจะนำไปทำสันดาบและถ้าเนื้อไม่สวย
หรือมีลักษณะเนื้อปานกลางไม่แข็งไม่อ่อน
ก็จะนำไปประกบขนาดทั้งด้านซ้ายและขวาของใบดาบ